สุดยอดนะคะจากฝ่ายชายแล้วมาดูสาวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยบอกเลยว่าแข่งกันได้ประโคมกันมาเต็มที่แน่นอนนะคะ
ไม่ว่าจะผมสั้นผมยาวแต่งหน้าเมคองเคคอัพลุคไหน
ใครว่าจึ้งบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
เทิงไทยรัฐจะขอพาคุณผู้ชมไปส่องความจึ้งของดาราสาวกันนะคะในวงการ
เริ่มที่กันที่นางเอกสาวโครงหน้าดีขวัญอุสามณีนี่ไง
คือเราเนี่ยจะเห็นหลากหลายลุคของน้องขวัญอยู่แล้วนะคะ
ว่าจะมาแบบหวานพาสเทลชมพูอย่างนี้
หรือว่าจะแบบโทนน้ำตาลสายฝ่อแบบนี้คุณผู้ชมดู
ลุคบาร์บี้มากคอนเทคเลนส์แบบว่าสีเทาเมาแมวมาเลยนะคุณผู้ชมนะ
ขนตางอนอินเนอร์แบบจิกกล้องแตกอะ
สาวขวัญก็ทำเอาหลายคนบอกเลยว่าจึ้งจึ้ง
ภาษาถ้าให้คนเข้าใจง่ายก็คือตะลึงไปเลย
นะคะแล้วก็น่ารักมากคือสวยทุกลุคใช่ไหมขวัญ
ใช่ถูกต้องนะนี่ทาปากก็ต้องเกินไปเกือบถึงขอบจมูกเลยนะจ๊ะ เป็นเทรนด์เทรนด์ใหม่

เบิร์นนะคะเอามาต่ออีกหนึ่งสาวแล้วกัน
คนนี้ก็เปรี้ยวก็หวานได้เหมือนกันแพททีเซียกู๊ด
อุ้ยคนนี้พื้นฐานบอกเลยพื้นฐานโครงหน้าเธอดีอยู่แล้ว

บล็อกตาแบบแน่นเสริมคอนแท็กเลนแบบแน่น

ฉันชอบฉันชอบรู้สึกอารมณ์มาเต็มดี

ทำเอาแบบเลยคนในโซเชียลด้วยนะ
แบบโอ้ยแพทิเซียจ๋าสวยมากเลยจ้า
ทั้งเข้มทั้งหวานให้หมดใจเลยจ้า
คุณผู้ชมมาปิดท้ายคนนี้เลยค่ะ

ตองสองตาทันไหมเอ่ย อืมใช่คุณผู้ชมนะคะเสน่ห์ของสาวตองค่ะอยู่ที่ ก็เพิ่งแบบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเอง
กลุ่มโตนี่แหละค่ะพอได้แต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มสูตรเป็นไงล่ะคะ
เป๊ะปังสยายผมเล็กน้อยโอ้โหฟาดสุดค่ะอย่างลุคนี้นะคะ

ส่งความอึ้งจิกกล้องนะคะ

ยียวนชวนมองนี่
คุณผู้ชมตองนี่สี่สิบกว่าแล้วนะ

ร้อมกันจริงคุณผู้ชมผู้หญิงถ้าดูแลตัวเองสวยอะ
แจ๊คเลยสวย จริงเขาก็ไม่ให้บอกนะ

อย่าบอกใครสิว่าตองมันมีแฟนใหม่แล้ว

เพราะว่าทำข่าวมาตลอดอยากเห็นตองแต่งงาน

ก็ดูไว้เป็นไอเดียในการดูแลตัวเองกันต่อไป